คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยสพชัยพฤกษ์นะคะ
เขาได้รับแจ้งอุบัติเหตุว่ามีบิ๊กไบท์คันหนึ่งเนี่ย
วิ่งไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงจนไฟลุกไหม้
คนขี่เนี่ยเสียชีวิตคาที่ถูกไฟคลอกนะคะ

คุณเอ๋ช็อกมากเพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งเตือนลูกไปเลยว่า
ขี่รถช้านะลูก

โอ้โหคุณเอ๋คือซุดเลยจริงนะคะ
แล้วก็มีการลงภาพไว้อาลัย
คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะอะค่ะ นี่คือสะพานต่างระดับสายลีโข ครับ
ถนนชัยพฤกษ์ขาเข้านะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
สภาพที่เกิดเหตุที่เห็นควันขโมงอยู่ตรงนั้นเนี่ย
คือซากบิ๊กไบท์นะคะคือแทบจะไม่เหลือโครงรถเลยอะ
เป็นซากบิ๊กไบท์คาวาซากินินจาค่ะ
ทะเบียนเจ็ดกศสามหกหนึ่งแปดกรุงเทพไฟไหม้วอดทั้งคัน
ข้างรถมีร่างของนายพีรพลจันตรงวัยยี่สิบหกปีหรือว่าน้องอาม
ลูกชายของคุณเอ๋เชิญยิ้มนะคะ ครับ
เพจล่าท้าผีหลายเพจ เขาเป็นเจ้าของเพจ
ใช่เจ้าของเพจ เรื่องท้าผีอะไรพวกเนี้ย
คนก็จะรู้จักเขาในมุมนี้แหละดูคลิปดูอะไรกันนะคะ
ซึ่งสภาพเนี่ยคือถูกไฟคลอกเลยค่ะครับ
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ทะเบียน แปดเก้าหกศูนย์หนึ่ง ศรีนครปฐมนะคะ
ก็มีร่องรอยความเสียหายตรงด้านท้ายจอดอยู่ที่เชิงสะพานห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
เมตร บรรดายญาติญาติแล้วก็คุณพ่อนะคะ
คุณเอ๋เชิญยิ้มก็เดินทางมาดูร่างลูกชาย
ที่เห็นนั่งอยู่ริมขอบทางนั่นน่ะครอบครัวแล้วก็ญาติทั้งนั้นเลยค่ะ
เนี่ยนั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะ ดูเจ้าหน้าที่ห่อร่างของน้องอาม
แน่นอนว่าคนที่เศร้าหนักถึงขั้นเข่าซุด
เกาะกระจกรถกู้ภัยดูร่างลูกชายก็คือคุณเอ๋ค่ะ

พี่เอ๋เชิญยิ้มโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะฮะ

สมาร์ทหรือว่าผู้กองสมาร์ทนะฮะที่เราจำกันได้
อืมบอกตอนเจ้าเกิดพ่อยืนดูผ่านกระจกห้องหลังคลอด
ตอนเจ้าจากพ่อก็ยืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกแตกต่าง
เนี่ยแล้วคือเอาจริงนะไม่ได้เห็นหน้าเขานะ
แต่ให้เห็นเห็นท่ายืนเห็นแค่แผ่นหลังเขาอะ

ได้คุยกับนายนพรัฐถมยานะคะคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
เขากำลังขับกระบะมาตามเส้นทาง
ก็เห็นบิ๊กไบท์สองคันขี่แข่งแซงกันไปด้วยความเร็ว
แล้วก็เห็นบิ๊กไบท์คันหนึ่งพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรงจนไฟลุกพรึบต่อหน้าต่อตาเลย
ตัวเขาเนี่ยก็ได้มีการขับรถติดตามรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเพื่อเรียกให้จอดด้วยนะคะ
ลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ เขาแข่งกันมาตั้งแต่สะพานนู้น บิ๊กไบค์สองคัน เป็นรถอะไร อ๋อวิ่งแข่งกันมาเร็วไหมเร็วเหรอ อะแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เร็วเลย เร็วมากเลย ไอ้นี่เขาวิ่งมาแล้วรถพ่วงวิ่งอยู่เลนกลางเนี่ยครับ
แต่ว่าพี่เพื่อนเขาก็คือขับตามมาก็ห่างระยะไกลอยู่ ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะที่จุดเกิดเหตุค่ะแต่ว่าก็ไปดูตอนกลางวัน
เขาบอกว่าจุดที่รถชนเนี่ยมันเป็นเนินสะพานหลังเต่า
จะเห็นเลยว่ารถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงอะค่ะ นี่นี่เห็นไหมคะตรง เนี้ยตรงเนี้ยคือจุดเกิดเหตุและเห็นไหมคะมันมีเหมือนแบบหลังเต่านิดนึงอะค่ะคือถ้ามาด้วยความเร็วอะมันมันมีสิทธิ์ที่มันจะเสียหลักหรือว่าเหินได้นะคะคิด ว่าคุณอาร์มอะคงขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็มองไม่ทันเห็นรถข้างหน้าด้วยเพราะมันเป็นเนินสูง ก็เลยพุ่งชนครับ อืม ครับ ท้ายอย่างจังค่ะ ทีมข่าว

จะขับมอไซค์หรือขับบิ๊กไบค์หรือขับรถเก่งอะไรก็ช่าง
ขับให้ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้

ฟังอยู่แล้วแต่แต่ว่าพอจะบอกว่ามันมันทำให้ผมยิ่งจิตตก

นี่พูดไว้ในไลฟ์ของเพจเรื่องของผี
ใช่ค่ะรายการของเขาบอกพ่อโทรมาขอร้องเลยเพราะพ่อฝันไม่ดี
คืนนี้จะขับบิ๊กไบท์ขับอะไรเอาช้าหน่อยได้ไหม

งานศพจัดขึ้นที่ศาลาหนึ่งของวัดเวตวันธรรมาวาสหรือว่าวัดเซิงหวายเขตบางซื่อช่วงบ่ายสามโมงนะคะ

เขาบอกน้ำตาท่วมงานจริงๆ เพื่อนๆทีมงานคุณพ่อครอบครัวแฟนสาว รดน้ำศพทั้งน้ำตาค่ะ
คือถ้าเอาน้ำตาทุกคนมารวมกันเนี่ยโอ้โหใส่ได้เป็นถังเลยจริงทุกคนเสียใจมากนี่คุณเอ๋

คือ เขาดิ้นไปเลยนะ มันไม่รู้จะต้องรู้สึกยังไงไม่รู้จะต้องทำใจยังไงจริงๆอะนะคะ
คุณเอ๋เล่าให้เราฟังบอกว่านี่ถือเป็นการสูญเสียแบบกระทันหัน
เมื่อคืนเนี่ยไปถ่ายรายการที่เดียวกัน ลูกเพิ่งจะแยกออกมาช่วงกลางดึกเองอะ
จนกระทั่งประมาณตีสามเกือบตีสี่อะค่ะ
น้องน้ำแฟนของน้องอาร์มโทรหาพ่อบอกพ่อ อาร์มประสบอุบัติเหตุ
แล้วน้องน้ำเนี่ยคือโทรมาคือร้องไห้สะอึกสะอื้นแบบฟังแทบไม่เป็นคำเลยอะ
แล้วพอรู้ว่าอามไม่อยู่แล้วนะคุณเอ๋บอก มันเหมือนโดนค้อนทุบหัว
มันช็อกไปเลย ก่อนหน้านี้เขาบอกเขามีลางบอกเหตุ
คือฝันเห็นลูกเลือดท่วมใบหน้าถึงได้เตือนลูกบอกลูกขับรถช้า
ขี่รถช้าช้าหน่อยโอ้โหแล้วแบบพอตอนพูดถึงจังหวะนี้นะ
ผมไม่บอกไงแค่ผมไปดูศพผมไม่กล้าดูเลย
ว่าโดนเผาดำปีหมดเลย
เป็นเป็นร่างคนที่ผมเห็นว่ามันไหม้เกรียม
ผมเห็นแต่ผมหันหน้าหนีผมไม่อยากดู
แต่ผมก็ไปยืนดูแอบดูตรงที่เขาเขาเอาศพขึ้นรถแล้ว
ผมก็ไปยืนดูตรงกระจก แล้วผมก็คิดแบบว่า
ผมก็คิดว่ามันคิดมาเองว่าตอนที่เขาเกิด
ผมก็เคยยืนดูเขานอกกระจกอย่างนี้ตอนที่เขาเกิดในห้องคลอด
ได้คุยกับคุณน้ำหรือว่าน้องน้ำนะคะแฟนสาวของน้องอาร์มค่ะ
ก็คบกันมาห้าปีนะ ร้องไห้ตลอดพิธีน้ำตาคือไม่แห้งเลยค่ะ
คือน้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรเลยเนี่ยน้องน้ำ
เสื้อสีขาวผมสั้นคนนี้นะคะ เนี่ยคือมันเหมือนหัวใจหลุดออกไปจากร่างเลยอะ ครับ
น้องบอกมันไม่มีรางบอกเหตุอะไรเลยเมื่อคืนกลับจากถ่ายรายการเนี่ย
เขาก็มาเปลี่ยนรถที่บ้านบอกเดี๋ยวอีกห้านาทีกลับมานะ
แล้วหลังจากนั้น ห้านาทีต่อมามันไม่ใช่เขาที่กลับมา
แต่มันคือโทรศัพท์จากกู้ภัยอะค่ะ จริงๆเขาบอกวันนี้มีแพลนจะขับรถไปเที่ยวเหนือกัน
ใครจะไปรู้ล่ะว่าต้องมาทำแบบนี้แทนนะคะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับนายสุทัศน์นะคะรุ่นพี่ของน้องอาร์ม
นายสุทัศน์เล่าบอกว่าเมื่อวานช่วงเย็นสักหกโมงครึ่ง
อามเนี่ยขี่มอเตอร์ไซคันเกิดเหตุนี่แหละออกจากปากซอยบ้าน
ก็จอดแวะทักทายที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ตรงปากซอยด้วย
อาร์มก็ทักทายรุ่นพี่ถามไถ่เรื่องการออกทริปมอเตอร์ไซค์นะคะ
คืออาร์มก็ยังพูดคุยกันปกติเลยแต่ว่ารุ่นพี่บอกว่า
เหมือนตอนก่อนออกรถไปอะอามดู แววตาดูเศร้า
เศร้าดูไม่ค่อยสดใสเหมือนที่เคยเจอกันเป็นปกติ
แต่เขาบอกว่าถ้าผมขี่คนเดียวผมก็เหงาแย่สิพี่
เขาก็บอกอย่างนี้ครับแค่นั้นแหละ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปตัดผมก่อนนะอะไรประมาณนี้

แต่ดูแววตาสีหน้าเขาก็ยิ้มแบบ

วันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะคะ
แล้วก็จะเริ่มสวดหกโมงเย็นเป็นต้นไป

เจ้าภาพก็บอกว่าใครที่จะมาร่วมงานศพในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ขออย่างเดียวเลย อย่าใส่สีดำมาทำไมฮะ
ใส่สีอะไรมาก็ได้แต่อย่าใส่สีดำ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ใช่ค่ะ